เพราะฉะนั้นพูดถึงเรื่องของหยิบจับทำมาหากินก็ไปหาอะไรกินกันต่อดีกว่านะคะที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ครับ
พูดถึงจังหวัดนี้ก็มีของกินมากมายอย่างหนึ่งที่จะแนะนำก็คือหม่ำค่ะ
หม่ำเป็นไส้กรอกอีสานเขามีแบบเนื้อด้วยแล้วก็มีแบบหมูด้วย
จะบอกว่าร้านยายนูนเนี่ยนะเขาขายมาเจ็ดสิบปีการันตีความอร่อยอย่างนี้เลย
ไปดูค่ะนี่บุกไปถึงร้าน
เอาให้ดูก่อนนะคะว่าเบื้องหลังมาเป็นหม่ำอร่อยสดสะอาด
มากันที่ร้านยายนูนค่ะอยู่ในเขตเทศบาลเมืองกาลสินนี่เอง
ร้านนี้นะเรียกได้ว่าเป็นอีกร้านหนึ่งที่ขายไส้กรอกหม่ำ
ขึ้นชื่อของกาลสินก็ว่าได้
เพราะถ้าพูดถึงเรื่องของรสชาติอร่อย
กลมกล่อมสดสะอาดไม่มีกลิ่นคาว
ลูกค้าก็เลยติดอกติดใจกันนะคะ

ทีนี้เราไปคุยกับเจ้าของร้านคือคุณศิวนาเศรษฐีรุ่งเรืองนะคะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าคุณศิวนาศเนี่ยเป็นลูกสาวของยายนูน
ซึ่งไส้กรอกหม่ำที่ทำอยู่เนี่ยก็เป็นสูตรที่สืบทอดมาจากคุณแม่
ตั้งแต่คุณแม่ขายมาจนถึงวันนี้นับปีแล้วก็เจ็ดสิบปี

ก็คือความใส่ใจในทุกขั้นตอน
ความสะอาดทั้งวัตถุดิบเครื่องเทศ
ที่สำคัญคือคิดว่าทำทานเอง

เนี่ยค่ะเห็นทุกกระบวนการเลยนะคะ
แล้วก็เรื่องของราคาค่ะคุณผู้ชมก็เรียกว่า
คุ้มค่าคุ้มราคาสมกับคุณภาพ
อย่างหม่ำเนื้อขายกิโลกรัมละสี่ร้อยบาท
หม่ำหมูสามร้อยบาท
ใครเห็นแล้วอยากจะซื้อไปทานซื้อไปฝากนะคะ
แวะไปเลยที่ตลาดสดเทศบาลเมืองกาลสินค่ะ
แล้วก็บริเวณข้างสารเจ้าพ่อหลักเมือง

ไปถึงก็ถามหาได้เลยไส้กรอกหม่ำยายนูนจ้า
จ้า เนี่ยค่ะ ห้อยแบบนี้นะ
เป็นหม่ำเป็นแบบว่าก้อนเล็กก็มี

คือมันมาจากเลือดดิบ
ก็เป็นอาหารของอีสานอีสาน

ไปย่างเอาไปอบเอาไปทอดแล้วแต่เลย

ก็เห็นขั้นตอนกรรมวิธีในการผลิต
และหลายคนที่ชื่นชอบก็น่าจะน้ำลายไหล
น้ำลายไหลน้ำลายไหล อยากกินแล้ว